เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในวันนี้
ช่วงสายนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่แม่น้ำท่าจีนนะครับ
ในช่วงของแม่น้ำที่ตรงนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ย
มีเรือบรรทุกพ่วงเป็นพ่วงสามลำด้วยกัน

เอาไปส่งเสร็จแล้วกำลังจะกลับ

ต่อหม้อสะพานเนี่ยพังโครมลงมาเลย
เห็นภาพแล้วน่าตกใจนะ
นี่ค่ะก็เป็นร้านอาหารริมน้ำนี่แหละ

คือพอผ่านมาตรงนี้
แล้วไปชนต่อหม้อของสะพาน

ใช่ค่ะรายงานข่าวบอกว่าเนี่ยโอ้โห
คือมีรถคันหนึ่งกำลังจะขึ้นสะพานอยู่แล้วนะ

ถ้าขึ้นไปจังหวะที่สะพานถล่มลงมาเนี่ย

หรือว่าได้รับอันตรายอะไรนะครับ
สะพานแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีที่จังหวัดนครปฐมนะครับ

ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลไทยยาวาส
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สะพานนี้ใช้เป็นสะพานข้ามฝั่งของชาวบ้านหลายหมู่บ้าน
จากตัวตำบลจะเข้าเมืองอะไรพวกนี้นะฮะ
เป็นทางสัญจรสำคัญของเขาเลยล่ะนะครับ
ปรากฏว่าเรือลำนี้นะครับ
เป็นเรือบรรทุกพ่วงนะครับ
ที่บรรทุกถั่วเหลืองมานะฮะ
แล้วก็เอาไปส่งนะครับ
นำถั่วเหลืองที่บริษัทน้ำมันพืชไทย
ลากเรือพ่วงมาสามลำเนี่ยนะฮะ

ก็ขับเรือเปล่าจะกลับไปที่ท่าเรือเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
สะพานยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ
พังเสียหายไปเกือบร้อยเมตร
เดี๋ยวจะมีภาพที่เกิดเหตุที่ทีมข่าวของเราลงไปนะครับ

เดี๋ยวไปดูภาพที่พังแล้วนะครับ
ในที่เกิดเหตุที่วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วนะฮะ

เสาต่อหม้อก็พังเสียหายทั้งหมดก็จมลงไปในน้ำ

เหลือเท่านี้แล้วนะครับ

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยบริษัทที่เป็นเจ้าของเรือก็ต้องออกมารับผิดชอบ

คนขับเรือมีอยู่สองคน
คนหนึ่งขับเรือลำหน้านะฮะ
ชื่อว่านายสุเมฆทัพพันดีนะครับ
ส่วนอีกคนนึงชื่อว่านายสมบูรณ์เหล็กไหลเนี่ย
เป็นคนขับเรือลากจูงด้านหลังนะครับ
นายสุเมษทัพพันดีบอกว่า
มาส่งถั่วเหลืองที่บริษัทน้ำมันพืชไทย
ส่งเสร็จแล้วกำลังจะลากเรือพ่วงสามลำ
ตนเป็นคนขับเรือลากจูงด้านหน้า
นายสมบูรณ์ขับเรือลากจูงด้านหลัง

เครื่องยนต์เรือตนที่อยู่ลำหน้าเนี่ย

พ่วงลำแรกก็เลยพุ่งชนเสาต่อหม้อสะพานจนหัก

ตนกับนายสมบูรณ์พอเกิดเหตุแล้ว
ก็ประคองเรือลากเรือกลับไปที่ท่าจอดชั่วคราว
ไกลไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
แล้วก็แจ้งบริษัทนะครับ

ในพื้นที่ที่เขาต้องเดินทางข้ามสะพานเส้นนี้

ต้องอ้อมกันไกลเลยนะครับถ้าเกิดจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ
เพราะฉะนั้นทางอำเภอนครชัยศรีนะครับ
จังหวัดนครปฐมโยธาธิการผังเมืองของจังหวัดแล้วก็ทางบริษัท น้ำมันพืชไทย ที่เป็นตัวแทนบริษัททะเลไทยขนส่งด้วยนะครับ
ก็มาประชุมร่วมกันวันนี้ประชุมกับชาวบ้านด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านต้องเลี่ยงทางรถแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีสะพานนะครับตกลงแล้วบริษัทเนี่ยก็จะเร่งซ่อมแซมสะพานให้
รับผิดชอบทุกอย่างโดยจะต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด เดือนนะฮะเดี๋ยวฟังจากท่านนายอำเภอก่อนนะครับ
ได้ประสานทางบริษัทประกันแล้วนะครับเข้ามาสำรวจความเสียหายโดยจะนำประดาน้ำเนี่ยลงไปสำรวจใต้น้ำว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย
มันได้รับความเสียหายยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการก่อสร้างนะครับ
ดำเนินการในการจัดทำงบประมาณที่จะมาซ่อมแซมปรับปรุงอันนี้ถ้าเสียหายทั้งหมดก็คงจะต้องสร้างใหม่
แต่ถ้าเสียหายแล้วก็ทางวิศวกรเขารับรองมาว่าสามารถดำเนินการได้ก็จะแก้ไขเฉพาะส่วนที่เสียหายครับ
เป็นเรือของบริษัททะเลไทย บริษัทจ้างเหมาบรรทุกถั่วเหลืองจากชนบุรีให้ไปที่บริษัทน้ำมันพืชไทย
เรือทุกลำเขาบอกว่าเขาทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้
แต่ทีนี้คนที่จะรับผิดชอบก็คือทางบริษัทน้ำมันพืชไทยเขาบอกเดี๋ยวเขารับผิดชอบให้
เบื้องต้นเขาจะทำแบบนี้ค่ะระหว่างรอการซ่อมสะพานที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า หกถึงแปด เดือนเนี่ยนะคะ
เขาจะแก้ปัญหาเบื้องต้นเป็นระยะสั้นเขาก็คือจะนำเรือมาให้บริการรับส่งข้ามแม่น้ำท่าจีน
โดยการใช้เรือเนี่ยค่ะข้ามไปมาสองฝั่งมีเรือให้ตลอดทั้งวัน

แต่เขาจะมีรถสองคันมาให้บริการรับส่งข้ามฝั่งด้วยแต่ว่าต้องอ้อม
เส้นทางเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เรามีแผนผังแผนที่ให้ดูเนี่ยมันต้องใช้เส้นทางอ้อม
เพราะว่าสะพานนี้เนี่ยรถข้ามได้ไงบางคนเขาใช้รถข้ามสะพานกัน
รถสวนกันได้แต่ว่าปลายทางก็สับหลีกกันเอา
ทีนี้เอาเรือมาคอยรับคนข้ามฝาก
เอารถบัสมารับคนเข้าไปในเมืองเพื่อจะข้ามฝั่งอะไรกันเนี่ย
แต่ถ้าคนจะทำงานเนี่ยมันใช้รถข้ามทางลัดที่เป็นทางลัดไม่ได้
ต้องแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าต้องอ้อมค่ะ
ต้องอ้อมแบบ คือถ้าใช้รถเนี่ยต้องอ้อมค่ะตามแผนผังแผนที่ที่เราชี้แจงแบบนี้นะคะก็ต้องใช้เส้นทางอ้อมอย่างที่บอก
สะพานนี้เนี่ยสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สร้างโดยเงินของชาวบ้านและวัดนะคะเป็นเหมือนจิตศรัทธา ครับ
เขาก็รวบรวมเงินกันสิบสี่ล้านแปดแสนบาท
ขาขึ้นขาลงช่วงทางขึ้นทางลงจะแคบตรงกลางจะป่องหน่อยก็จะสวนกันได้
แต่ว่าทางขึ้นทางลงก็ต้องชะลอได้ทีละคันนะคะ

ทำให้ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่สองตำบลนะคะ
ตำบลทยาวาสกับตำบลขุนแก้ว

ก็คืออย่างที่บอกว่าคนก็นั่งเรือได้

ส่วนรถราเนี่ยข้ามได้แต่ต้องอ้อม

เขาก็จะมีรถมาให้บริการ

ทางบริษัทน้ำมันพืชไทยที่เขาจะช่วยเหลือเบื้องต้น

สำหรับท่านที่เคยสัญจรสะพานเส้นนี้

ทางจังหวัดก็บอกว่าให้อ้อมไปยัง
เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนบรมราชชนนานี
ระยะทางก็ประมาณห้ากิโลเมตร

ระยะทางจะประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ระยะทางก็จะประมาณสิบกิโลเมตร
ก็ต้องเผื่อเวลา หกถึงแปด เดือนแน่กว่าจะซ่อมเสร็จนะคะ อืมใช่ครับ